ไปดูอีกหนึ่งเรื่องมีชาวเลราวัยเขาก็ไปคัดค้านการที่เอกชนนั้นจะเข้าไปปรับปรุงพื้นที่
พัฒนาพื้นที่พวกเขาก็อยากให้เขาอยู่อย่างเป็นสุขนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายถูกกลุ่มชายชะกันของเอกชนทำร้ายร่างกาย
ก็เลยไปยื่นขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมต่อผู้ว่าภูเก็ต
แต่ว่าระหว่างไปยื่นไปถูกราชการคนหนึ่งพูดจาไม่ดีใส่มาก
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ เดี๋ยวผมกำลังพิสูจน์ว่าไอ้สิทธิ์ที่มันได้มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่เข้าใจคำว่าสิทธิ์ที่ได้มาถูกต้องไหมผมจะไปดูว่าสิทธิ์
มึงคืออะไรโฉนดโฉนดมึงได้ออกมาโดยอะไรออกโดยนสสามนสสามกสคหนึ่งใบเหยียบย่ำแล้วแต่แล้วไปดูซิไอ้พวกนี้ก่อนที่มึงจะได้พวกนี้มามึง
รพบุรุษโคตรเง่าของมึงเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้มาอยู่ก่อนหรือเปล่า
มันมีคำว่ามึงมันมีคำว่าโคตรเง่าของมึงอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือโอ้โหพอพูดอย่างนี้แล้วใส่ชุดข้าราชการด้วยชาวบ้านก็ขึ้นเลยนะฮะ
คือคลิปนี้มันเกิดขึ้นวันที่สองเมษายน
ศูนย์ดำรงธรรมที่ภูเก็ตสารกลางจังหวัด
มีนายนิรันดิ์หยังปานเป็นผู้ประสานงานชุมชนชาวเรราวัย
พร้อมด้วยชาวเลราวัยร่วมสองร้อยห้าสิบคน

ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อขอความเป็นธรรม
กรณีที่ตำรวจนั้นจับชาวเลราวัยไป
จากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปสักครู่เห็นไหมฮะ
มีคนถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์ข้อความระบุ
ว่า ชาวเลมราวัยเดือดหลังข้าราชการรายนี้ตะคอกชาวเลมราวัย
ซึ่งไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมและมีการพูดจาแบบไม่สุภาพ
สำหรับหนังสือขอความเป็นธรรมนั้นเนี่ยสรุปใจความว่า
เมษายนที่ผ่านมามีตำรวจนำหมายจับไปคุมตัวหญิงชาวเลมราวัยสองคนจากการตรวจสอบก็พบว่า
เป็นการออกหนังสือจับที่สืบเนื่องมาจากชาวเลมราวัย
ออกไปต่อต้านการปิดกั้นทางสาธารณะของบริษัทเอกชนรายหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โดยที่ชาวเลมราวัยได้ถูกกลุ่มชายชะกันกว่าหนึ่งร้อยคนที่เอกชนจ้างมาปรับปรุงพื้นที่
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ นะครับบาดเจ็บเลยนะฮะ
แต่คดีกลับไม่คืบหน้าแต่ชาวเลมราวัยกลับถูกออกไหมจับจากเหตุการณ์นี้
ขอให้จังหวัดแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
ตอนไปยื่นเนี่ยผู้ว่าติดประชุมจึงไม่สามารถออกมารับหนังสือเองได้
มีข้าราชการคนนี้ ออกมาพบกับประชาชนที่เป็นชาวเรราวัย
เพื่อรับทราบแล้วก็ไปชี้แจงทำความเข้าใจ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปมีการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพทำให้ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจ
จากนั้นมีการนำคลิปนี้ไปโพสต์ก็มีการแชร์ออกไปมีการแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
โดยเฉพาะความไม่เหมาะสมในการใช้คำพูดของข้าราชการคนนี้ถึงคำว่ามึงนี่แหละ
ขณะที่บางคนระบุว่าสิ่งที่ข้าราชการพูดเนี่ยเป็นการพูดถึงในทุนหรือเปล่า
บางคนก็คิดเห็นว่าคำว่ามึงที่พูดออกมานั้นเนี่ยน่าจะหมายถึงบุคคลที่สามก็คือในทุน
แต่ชาวบ้านก็คิดว่าเขาพูดถึงตัวชาวบ้านว่าชาวบ้านคือมึงเนี่ยอาจทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องให้ทางจังหวัดทางคนที่พูดออกมาชี้แจงว่าความหมายที่พูดนั้นหมายถึงอะไรก็กลายเป็นดราม่า
ระหว่างราชการกับชาวเล
เรื่องการสื่อสารสำคัญมากจริงนะคะ
ถ้าเจตนาดีแต่สื่อสารผิดพลาดเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็อาจจะพินาศได้เหมือนกันนะคะ